ไปเจอที่พักบนสะพานลอย

มีเตียงมีที่นั่ง

ปกติเดินมาก็ต้องเลี้ยวขวาลงไป

ก็ทำซะสวยงามม่านหลากหลายสีสัน

เขาต้องขึ้นลงขึ้นลงสะพานลอยตรงนี้เนี่ย
โอ้โหเขาบอกเขากลัวเลยนะฮะ
สะพานลอยที่ตลาดคานหามนะครับ
ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนคานหามอำเภออุทัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
ไปถึงไม่เจอแล้ววิมารสะพานลอย

เพราะเจ้าหน้าที่แขวงการทางของพระนครศรีธุยาเนี่ย
ทราบข่าว มาจัดการเก็บไปเรียบร้อยแล้ว

แล้วมันมีส่วนอยู่พอดีเลยใช่ไหม

นี่เห็นไหมตรงนี้ พอดีเป๊ะ

ก็เลยมาทำความสะอาดแล้วก็เก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว

เพราะนี่คือพื้นที่ของสาธารณะ

มีพนักงานโรงงานในพื้นที่บอกว่า

มีคนอาศัยจริงนะ
นี่มีผ้าม่านมีผ้าปู

ชอบเดินขอเงินชาวบ้านแถวนี้

อย่างนั้นเลย เห็นเลยใช่ไหม เห็นเลย เขาสร้างมากี่วันแล้ว

ส่วนมากเขาจะมาเขาบอกว่า

เขาสักลายแล้วเนอะก็กลัวทั้งนั้นแหละ

พูดไม่ไอ้นี่เลยอะค่ะจ้ะ

ใช่ ที่อยู่เลยมีจักรยาน
มีอะไรเรียบร้อย นี่ฮะ

หลังจากเคลียร์พื้นที่แล้วจะส่งเจ้าหน้าที่

เพราะดูภาพของสะพานลอยแห่งนี้เนี่ย

สะพานลอยบริเวณตลาดคานหาม

ชาวบ้านประชาชนพนักงานโรงงาน

หรือว่าช่วงเปลี่ยวปลอดผู้ปลอดคนเนี่ย

บอกเขาก็กลัวอยู่เหมือนกัน
ยาวเห็นไหม บนเนี่ย ใช่

คนเห็นคลิปนี้บอกว่านอกจากไปตรวจราวิมานบนสะพานลอย

หลายที่ใต้สะพานก็มีวิมานอยู่บ้างเหมือนกัน อันนั้นน่ะเยอะ